ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้พาทุกคนมาตามหาร้านข้าวต้มร้านหนึ่ง
แต่เขาไม่ใช่ข้าวต้มธรรมดานะคะเพราะว่าเขาเป็นข้าวต้มที่มีท็อปปิ้งใส่ถึงยี่สิบเอ็ดหน้าด้วยกัน
และที่สำคัญเขาเป็นร้านที่ขายดีมากเขาว่ากันว่าวันหนึ่งขายได้เป็นพันถ้วย
รายได้ต่อวัน สองหมื่น บาทค่ะ แน่นอนว่าต้องมีเคล็ดลับและทีเด็ดนะคะ ตามใบตองไปหาคำตอบกันเลยจ้า
และที่นี่ก็คือร้านต้มตุ๋นสูตรคุณย่าตั้งอยู่ริมถนนระหว่างลาดพร้าวร้อยหนึ่งซอยสามสิบสี่กับสามสิบ
ที่นี่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องข้าวต้มที่สามารถเลือกใส่ท็อปปิ้งได้หลากหลายมากมายถึงยี่สิบเอ็ดอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นหมูทอดน้ำปลาไข่เยี่ยวหมาปลาเส้นทอดกรอบก็ยังมีเลยนะ
แต่นอกจากข้าวต้มแล้วก็ยังมีทีเด็ดที่เป็นเล้งแซ่บที่วันหนึ่งเนี่ยขายได้ถึงสี่สิบกิโล
ใครอยากรู้ว่าเขาทำยังไงถึงขายได้ดีขนาดนี้ตามน้องใบตองไปกันเลยครับ

สวัสดีค่ะ ขอถามนิดนึงก่อนว่าข้าวต้มสูตรคุณย่านี่มันต่างจากข้าวต้มอื่นยังไงอะคะ
มันก็เป็นข้าวต้มที่ไม่ต่างเลยแต่ว่า มันเป็นสูตรโบราณ ที่ที่คนสมัยนี้จะไม่ค่อยเอามาทำกันแบบนี้อ่า อ๋ อ
ค่ะ ใช่ค่ะ คือของเราเนี่ยต้มจากข้าวสารคือต้องนั่งกวน แต่ข้าวต้มปัจจุบันเนี่ยจะเหมือนแบบ ใช้ข้าวสวยใช่ไหม ค่ะ อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้พี่แหม่มทำแบบจากที่คุณย่าสอนเลย เป๊ะเลยเป็นสูตรแบบโบราณโบราณเลย
แปลว่าข้าวต้มสูตรคุณย่าจะเหมือนเป็นข้าวต้มเครื่อง ที่เอาแบบว่าท็อปปิ้งต่างๆเหล่านี้ใส่ลงไปเป็นข้าวต้ม เครื่อง
ใช่ ยี่สิบเอ็ด มีท็อปปิ้งกี่อย่างนะพี่แหม่ม
อย่างหลักๆที่ขายดีของที่ร้านนะคะ ก็จะ มีเป็นบะเต็งบ้าน เราก็เรียกหมูหวาน แล้วก็จะเป็น หมูสับ อันนี้จะเป็นสูตรคุณย่าเลยค่ะ ค่ะ หมูบะเต็ง
หมูทอดน้ำปลาก็เป็นเห็นหอมกุ้งเอ่ยหมึกเอ่ยปลาก็จะเป็นทะเลก็จะมีเป็นซีฟู้ด
น่าสนใจมากเริ่มต้นที่ชามละกี่บาทคะ
ข้าวต้มของเราเนี่ยเริ่มต้นที่ สิบห้า บาท ทีนี้ลูกค้าก็มา mix เอาว่าลูกค้าอยากทานอะไร
สามหน้าห้าสิบอะหนูจิ้มมาเลยหนูเอาอะไรในร้าน

แต่ถามก่อนว่าว่ากันว่าขายดีวันเป็นพันชามจริงหรือไม่
จริงหรือไม่จริง จริงค่ะ จริงค่ะ
ตายแล้วขายดีจริงและไม่ได้มีแต่ข้าวต้มนะ

เอาเป็นว่าใบตองขอล้วงสูตรคุณย่าดีกว่า
ทำออกมายังไงให้อร่อยแล้วขายดีวันเป็นพันชาม
ขอเข้าไปล้วงเคล็ดลับหน่อยนะคะพี่แหม่ม

ขอสูตรกันตรงเลยนะน้องใบตอง

ลับของพี่แหม่มที่ทำให้ข้าวต้มเนี่ย
มีรสชาติที่หอมอร่อย

เพราะใช้น้ำซุปที่ได้จากการต้มเล้ง

แต่วิธีการต้มเล้งจะต้องทำยังไงบ้างนั้น

โอเคงั้นเริ่มเลยจ้า ได้ค่ะ

น้ำตาลกรวด นี่น้ำตาลกรวดอันนี้แล้วก็
สามเกลือ

เก็บให้ค่ะ สามเกล อระวัง กระเด็นนะ สามเกล อ ไปด้วยกันไปด้วย กันไปด้วยกัน
ก็คือเล้งเหล่านี้ก็จะไปทำต้มเล้งต่อ
คือเราจะใช้เล้งส่วนหัว
ซึ่งเป็นส่วนที่เนื้อเยอะที่สุด

แล้วอย่างนี้เราต้องต้มไว้นานแค่ไหนคะ

ซึ่งพอต้มเล้งจนได้ที่แล้ว
ก็จะกรองเอาแต่น้ำซุปมาใส่หม้ออีกใบหนึ่ง
เอาไปตั้งไฟให้น้ำเดือด
แล้วจึงเทข้าวสารที่ผ่านการล้างแล้วลงไป
ซึ่งก็จะใช้ข้าวสามชนิดผสมกัน
ซึ่งนั่นก็คือข้าวหอมมะลิ

คนไปเรื่อยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
จนกว่าข้าวเนี่ยจะพองตัว
ก็สามารถนำข้าวต้มมาใช้ได้แล้วล่ะครับ

เมื่อกี้ที่ดูขั้นตอนการต้มข้าวเรามาปรุงกันดีกว่า
สูตรพิเศษของจิ๋งละค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้มาดูเมนูเล้งต้มยำน้ำข้น อ่าเริ่มต้นที่น้ำมะนาวค่ะ
นี่ก็จะเป็นน้ำซอสสูตร เล้ง อ๋อสูตร

ตามด้วยพริกเผาค่ะ

หลังจากนี้ก็คนให้เขาเข้ากัน

ไปแล้วนะคะทุกคน

รสชาติได้แหละเพราะว่าพี่แหม่มเป็นคนแบบบอก

ไป เพื่อความหอมและสวยงาม

เล้งต้มยำน้ำข้นค่ะ

ล้วงเคล็ดลับกันไปแบบทะลุปลุกโปร่งขนาดนี้
ก็ถึงเวลาที่จะต้องมาพิสูจน์กันแล้วล่ะครับว่า
เมนูที่น้องใบตองไปเรียนทำมาเนี่ยจะเด็ดขนาดไหน
พร้อมกับแขกรับเชิญคนพิเศษ
ที่จะมาช่วยรับประกันความอร่อยนั่นก็คือ
พี่เป๊กกี้นั่นเองล่ะครับ
วันนี้ชวนพี่เป็กกี้มาร่วมพิสูจน์ความอร่อย
แต่พี่เป๊กรู้ไหมเขามีชื่อเรียกแต่ละอย่างด้วยนะ

แล้วจะรู้ว่าบางครั้งมากินข้าวต้มสิบห้าบาทก็ทานได้แล้ว
ร้านเรา อร่อยเลยอร่อยแบบ

จะบอกว่าคือแบบธรรมดา

แต่รสเขาจะไม่ได้แบบเปรี้ยวเผ็ดออกมานะ
ถ้วยนี้มีความกลมกล่อมหอมพริก

มาเจอรสเค็มแบบเจอกันตรงกลางที่มันมันนวลพอดีอะ
แล้วน้ำซุปเขาก็คือแบบดีมาก อันนี้คือยัง
ไม่มีท็อปปิ้งนะ เปล่า ยังไม่มีท็อปปิ้งเดี๋ยว อย่าเพิ่ง

มันนวลอะแล้วมันเข้ากับความเผ็ดความแบบนี้มากเลย

หมูสับอันนี้มันไม่ได้เป็นหมูสับเฉย

หนูจะข้ามฝั่งไปถึงเล้ง

คือความเป็นต้มยำน้ำข้นอะมันจะมีความ
ละมุน โอ้ แซ่บแซ่บอะไรอย่างเงี้ย ผู้ดีเนาะ แซ่บแบบผู้ดีอะ แซ่บอร่อยเลยค่ะ อร่อยเลิศเลย แม่ อร่อย
สมคำร่ำลือจริงเลยนะครับเนี่ยถึงว่าทำไมถึงขายดีขนาดนี้
แต่พอรับรู้รสชาติของต้มตุ๋นสูตรคุณย่ากันเรียบร้อยก็เข้าสู่รสชาติชีวิตของพี่แหม่มกันบ้าง
เพราะก่อนที่จะมีวันนี้แทบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับว่าจุดเริ่มต้นจากที่เคยเป็นความหวังของบ้าน
แต่เกิดความผิดพลาดทำให้ครอบครัวผิดหวังและเกือบเสียลูกในท้องไป
เส้นทางชีวิตพี่แหม่มโอ้โห ยิ่งกว่าละครเป็นยังไงบ้างชีวิตเรา
ช่วงที่เราเรียนจบปวชคุณปู่เป็นผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็พอคุณปู่เกษียณปุ๊บก็คุณพ่อก็ได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านอีก
เขาก็เลยเหมือนอยากให้เราเรียนให้จบแล้วให้ไปรับราชการ
ช่วงจังหวะนั้นอะมันเป็นช่วงที่แบบเราจะต้องไปสมัครเรียนที่ราม อ่า
จบปีสามก็คือได้ได้มาเจอแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงมีนาที่จะต้องไปสอบ แล้วแหม่มก็มารู้ว่าตัวเองอะท้อง
เพราะมันมีอาการแหม่มแพ้มากแพ้ชนิดว่าน้ำดื่มไม่ได้
เราก็คุยกับแฟนว่าทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคือปู่อะ
เครียดมากตอนนั้นพอรู้ว่าเกือบร้องไห้ทุกวันเลย
คือแบบว่าคือตอนนั้นเรื่องเรียนก็จะต้องคิดว่าจะต้องไปสอบที่ไหนอะไรอย่างนี้

แฟนเขาเลยคุยกับพี่สาวเขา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

เงินเดือนหนูอะหนูได้มาหนูก็ต้องเจียดเอาไว้ที่เผื่อจะต้องทำคลอดใช่ป่ะ
แล้วก็เหมือนแฟนเขาไม่ได้มีรายได้อะ

พอคลอดที่บ้านได้ประมาณปีกว่า

ตรงที่ว่าก่อนที่แหม่มจะมาเอาโรงงานอะ
คุณย่าประสบเจอกับข้าว
ทำขนมจีนเขาต้องใช้ข้าวเก่าแล้ว
คุณย่าก็รับคืนเงินเงียงเขา
คืนคืนเงินเขารับเป็นอยู่ประมาณประมาณ
สามสี่เดือนเพราะข้าวเราสั่งบางทีเป็นพันๆตัน
โอ้โหโรงงานใหญ่อะ ใช่

กลับไปกู้นอกระบบเอามาห้าแสน

ตัวเองมาตลอด โอ้ย โรงงานก็เลยหยุดไม่ได้ทำ ต่อ ไม่ได้ ทำต่อ
หลังจากที่เขาปลดได้ประมาณสองสามเดือนแล้วทหารนะพี่เป๊ก
เวลาไปอยู่กรมอะก็ชอบไปแบบแอบไปนั่ง
แล้วฟิลก็ติดชอบดื่มมา
พอกลับมาบ้านก็มาบอกว่าขอยืมกุญแจรถหน่อย

เขาก็ถามว่าแบบว่าจะไปไหมแบบบอกวันนี้แบบไม่ค่อยดี

ก็มีโทรศัพท์โทรศัพท์บ้านเนาะโทรเข้ามา

พอสักพักหนึ่งรถกู้ภัยขับผ่านหน้าบ้านแบบ

เนี่ยมีเหตุแทงกันนะที่ที่หน้าร้านนี้อะไรอย่างเงี้ย

คือตอนนั้นแบบคือชาไปหมดแล้วอะ

บอกชื่อจริงไม่ทราบแต่ทราบชื่อเล่นว่าชื่อจิ้น

ตอนนั้นตัวเองมีเงินเก็บอยู่ในกระเป๋าประมาณเจ็ดแปดพัน

แล้วก็ให้น้องชายคนเล็กเนี่ยขี่มอไซค์
พยาบาลเขาก็เห็นแฟนมาแล้วก็ผ้าคลุมอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แหม่มก็ไปเปิดผ้าดูเขาอะไรอย่างเงี้ย
หนูไปจับเท้าเขาหนูบอกว่า
จำไว้เลยว่าจะไม่ให้อภัย
แถวบ้านเขาจะมีให้เอาข้าวให้ศพใช่ไหม
ลูกลูกลูกขอร้อง

ที่สงสารหนักกว่าคือสงสารลูก

สามีเสีย โอ้เยอะมาก

ผ่านชีวิตมาทำงานก็หลายอย่าง
จนมาเข้าสู่บทบาทของการเปิดร้านอาหาร

ตอนแรกก็เปิดร้านน้ำน้ำชง
ใช่ค่ะแล้วพอพอขายน้ำชงได้
แล้วเจ้าของห้องเขาก็เห็นว่าเราทำอาหารเป็น

ขายน้ำชงขายตามสั่ง ขายข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ

ใช่ตอนกลางวันอะไรขายข้างๆห้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าเป็นคนมีเพื่อนเยอะ
เพื่อนก็มานั่งก็เริ่มเริ่มขายเบียร์ขายเหล้า
ถ้างั้นเรามาเปิดให้เป็นธุรกิจไปเลยดีไหม
เปิดร้านกลางวันข้าวแกงแล้ว
ตอนเย็นก็เปิดเป็นร้านแบบให้คนมานั่งกินดื่ม

ก็พามีเพลงฟังด้วยดิติดสนด้วยสิอะไรอย่างนี้

เมื่อคืนกลับแบบเมื่อคืน กลับกี่โมงเมื่อคืนกลับตี สามตีสี่ เออ ค่ะ

แล้วแหม่มอาจจะต้องเอามือไปหยิบนาฬิกา ขึ้นมา อ่า ฮะ อ่า

สรุปหมอก็ส่งส่งเข้าสแกนสมอง
หมอเรียกมานั่งคุยบอกว่า

เรารู้เร็วนี่รู้เร็วแล้ว

คุณหมอก็มาให้ยาขยายหลอดเลือด

บางทีเหมือนก็โพสต์เฟสอะไรอย่างเงี้ยเนาะ

ปรากฏว่าแฟนเขาว่านั่งสมาธิให้

เพื่อที่แม่อยากให้เรารับ แม่มาอยู่ด้วย อยากมา สื่อสาร

เราก็เลยทำพิธีรับรับแม่มาอยู่ด้วย

แม่อยู่ที่เขาพระบาทพวง
วันที่รับแม่เสร็จอะคืออาการที่แบบจะต้องชาตรงนี้ตลอดค่ะ
พี่เวทข้างซ้ายมันเบาไปเลย

ทานยาหมอควบคู่แล้วก็มาทานมังสวิรัติ
เพราะเขาบอกว่าแม่ทานมังสวิรัติด้วย

หลังจากที่ผ่านเรื่องราวร้ายมา
กับปัญหาสุขภาพในครั้งนั้น
ก็ทำให้พี่แหม่มตัดสินใจเลิกทำร้านกลางคืน

เมื่อพี่แหม่มได้มีโอกาสไปประกวดทำอาหาร

จนมีชื่อเสียงขึ้นมาในระดับหนึ่ง
และทำให้สามารถออกมาเปิดร้านข้าวต้มแห่งนี้ได้

ทีนี้เราก็คุยคุยปรึกษากับพี่ชาย

คือตอนที่ทำร้านก็มีคนเดินมาถามว่าบอกเดี๋ยวมามามากินนะวันแรกแจกฟรี เลย
วันแรกแจกฟรีเลยพอมาถึงไม่มีใครรับของแจกสักคน ค่ะหรอ
มาซื้อกลับซื้อกลับแล้วก็แบบว่าไม่ เอาไม่เอาอันนี้ประเดิมประเดิมให้อะไร อย่าง เงี้ยคือแบบค่ะ เออน่ารัก
แจกไม่ถึงสิบถุงวันแรกพี่ เป๊กนอกนั้นเขาก็มาซื้อกันอะไร ค่ะ ค่ะ
พอหลังจากนั้น ต้องจ้างคนมาช่วยใช่ก็หาคนมาช่วย ต้องจ้าง
แล้วร้านเราอะพูดง่ายเลยก็คือดังมาจากโซเชียล
ก็คือเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งในชีวิต

ใช่ฟังแล้วแบบน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคุณผู้ชม
ของคนที่อดทนมากสู้ชีวิตมากฝ่าฟันโชคชะตาเลยแหละ
ให้พี่แหม่มเป็นแรงบันดาลใจส่งต่อถึงคนที่รู้สึกว่ากำลังท้อแท้หรือตัวเอง

คือสิ่งไหนที่คุณรักที่คุณชอบ แล้วคุณยังไม่ประสบความสำเร็จ
ให้ทำต่อไปเราไม่เอาเปรียบผู้บริโภค
พี่แหม่มฝากร้านหน่อยเลย ค่ะ ได้ ค่ะ
ร้านเราเนี่ยจะอยู่ที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งนะคะ ตรงแยก สามสิบสี่ นะคะ
โทรมาสอบถามที่เบอร์แหม่มได้หรือว่า add มาทาง ไลน์ แอดหรือว่าทาง เพจได้นะคะ ค่ะ
อร่อยมากอยากให้มาลองค่ะ

ได้วันนี้ขอบคุณพี่แหม่ม มากๆนะ คะ ขอบคุณ ค่ะ